ทีนี้มาดูเรื่องของการค้าขายบนโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
คือขายธรรมดาโลกไม่จำไม่มีคนซื้อ

เออต้องขายรูปแบบใหม่เป็นแบบไหนแบบนี้ค่ะ

ตอนแรกผมนึกว่าผู้หญิงท้องไปนอนอยู่

มาวะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ เปิดโพสต์

เป็นการแชร์บนโลกออนไลน์นะคะ

โดยคลิปขายจากเพจที่ชื่อว่า

การขายผู้ชายลงทุนสวมใส่ชุดนอน

กูพูดไม่มีคนดูนอนดีกว่า

ตอนขายพูดให้ตายแหกปากให้ตาย
คนคอมเมนต์ตื่นมาขายใครก็ได้ปลุกป้าให้หน่อยค่ะ

ตอนขายไม่มีคนดูจ้า
แล้วสุดท้าย ลูกค้าโทรตามลูกค้าโทรตาม

จะเอาไงดีกับชีวิตเขาตั้งคำถามแบบนี้นะ
เฮ้ยแต่เขาก็ได้ผลนะ คนดูเขาจาก ยี่สิบแปด เป็น สองสามพันอะ ได้ผลได้ผลค่ะ แล้วของเราอะ
ได้ผลเอาแล้วหลับไหม ไม่ต้องอ่านแล้วหลับ
อยากรู้โทรมาคุณผู้ชมแต่ทิ้งเบอร์ไว้ อะล้อเล่นนะ